สามารถรับชมได้ทุกวัย
ผมคิดว่าไม่มีใครที่ว่า

แล้วครับเพราะขนาดผมเป็นอย่างนี้เขายังไม่ทิ้งผม
ความรักที่พี่กุ้งมีให้พี่เอ

ทำมาหากินได้เราก็รักเขาอยู่แล้ว
แต่มานะวันนี้เขาพิการ
เราก็ต้องยิ่งรักเขาให้มากกว่าเดิม

ไม่สามารถบรรทอนความรักของพี่กุ้งกับพี่เอได้เลยเหรอคะ?

ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้มาร้องเพลงตรงนี้ด้วยค่ะ
เป็นเวทีแรกแล้วก็เป็นโอกาสโอกาสเดียวของกุ้ง
ที่จะทำความฝันที่เราฝันกันไว้
กติกาการแข่งขัน
ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

และข้ามเพลงนี้ไปเลย

สวัสดีแฟนๆไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับ

ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันนะครับ

เป็นเวลาของกำลังใจและความช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ซึ่งกันและกันนะครับ
กับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

รายการของเราเพียงแค่ร้องเพลง

ร้องให้ถูกต้องตามเนื้อเพลงเท่านั้นนะครับ

ล้านบาท
สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่กำลังประสบปัญหาณช่วงเวลานี้นะคะ

สามารถสมัครมาร้องเพลงในรายการของเราได้นะคะ

เกี่ยวกับเรื่องการทำมาหากินนะครับ
ที่รู้กันดีนะครับช่วงนี้ก็ มันยากลำบากไปหมดนะครับ
ไม่มีอะไรดีไปกว่าการช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้ว
ซึ่งรายการของเราเนี่ยก็ช่วยเหลือกันมานานแล้วนะครับ

เราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือต่อไปเพียงแต่แค่คุณสมัครเข้ามา
แล้วก็ทำตามกติกาของเราเท่านั้นเองนะครับ
เหมือนพี่สาวคนนี้ค่ะที่อยู่กับเรามาสามอาทิตย์แล้วคุณผู้ชมที่รักค่ะ
ชีวิตของเธอค่ะจากลำบากอยู่แล้วในสถานการณ์
ยิ่งเจอสถานการณ์ตอนนี้ยิ่งลำบากเข้าไปอีกค่ะ
ตัวเองต้องเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวค่ะ

บางวันถึงกับต้องกินน้ำข้าวนะคุณผู้ชม
เพราะว่าความลำบากความไม่มีสตางค์นี่แหละค่ะ
เนื่องด้วยการหาเงินที่มันยากเหลือเกินคุณผู้ชมค่ะ
สภาวะเช่นนี้ไปชมภาพเรื่องราวชีวิตของเธอกันอีกสักครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางพิมนิพานามสกุลศรีพยัคฆ์
ชื่อเล่นว่ากุ้งค่ะ อายุ สามสิบแปด ปี
อยู่จังหวัดนนทบุรี อำเภอไทรน้อยค่ะ
ครอบครัวของกุ้งอยู่กันทั้งหมดสี่คนค่ะ
คนที่หนึ่งก็สามีของกุ้งค่ะ ชื่อเล่นว่าเอค่ะ อายุ สามสิบเจ็ด ปีค่ะ
เขาป่วยเป็นอำมพลึกค่ะ ช่วยตัวเองไม่ได้เลยค่ะ
อาการหนักถึงขนาดกินข้าวก็ต้องหยอดเป็นข้าวเหลว
ลวๆหยอดใส่ปากเพราะว่า ปากอีกข้างหนึ่งเขาไม่สามารถที่จะขบเคี้ยวอาหารได้
ช่วงที่เป็นใหม่อาการเขาจะหนักมากขยับอะไรไม่ได้เลย
คนที่สองก็คือลูกชายคนโตค่ะ ชื่อน้ำหนาวค่ะ อายุ สิบสอง ปีค่ะ
เขาเป็นเด็กดีค่ะช่วยเหลือพ่อยามที่กุ้งไปหาเงิน
เขาก็จะคอยหาข้าวให้พ่อกิน คอยหาน้ำคอยหายา
แล้วก็อาบน้ำ เช็ดตัวให้พ่อใส่เสื้อผ้าใส่กางเกงให้ค่ะ
น้ำหนาวแกจะเป็นเด็กไม่ค่อยยิ้มเพราะว่าแกเหมือนเป็นเด็กที่เก็บกด

ช่วยกุ้งเท่าที่เขาจะทำได้
คนที่สามก็คือน้องน้ำเหนือค่ะ

คนสุดท้ายก็คือตัวกุ้งเองค่ะ
กิจวัตรประจำวันของกุ้งก็คือช่วงหกโมงครึ่งเนี่ย

แล้วไปส่งลูกทั้งสองคนที่โรงเรียน

กุ้งก็ขี่รถไปเอาหมูที่โรง
ระยะเวลาจากโรงเรียนถึงโรงหมูเนี่ย

ที่โรงหมูนี่คือต้องไปแต่เช้านะคะ
ถ้าเราไปสายนี่เราจะไม่มีหัวหมูขายเลยค่ะ
จากการที่กุ้งทำหมูแล้วก็ได้เวลาไปรับลูกสาวคนเล็ก

ก็เลยต้องขออนุญาตครูให้น้องเลิกครึ่งวัน
กว่ากุ้งจะขายเสร็จกลับถึงบ้านประมาณสามทุ่มค่ะ

อยู่บนซาเล้งก็เกือบร้อยกิโลต่อวันค่ะ

อยู่ทุกวันนี้หาเลี้ยงผมและลูก

ขอบคุณที่ไม่ทิ้งผมในวันที่ผมเป็นแบบนี้

ถ้าไม่มีผู้หญิงวันนี้ก็คงจะไม่มีผมในวันนี้

ก็คือจะไม่ให้มีแม่ค้าอยู่ในตลาดหลงเหลือเลย
ก็ทำให้ยอดขายเราลดลงไปครึ่งหนึ่ง

ตอนมาวันแรกไม่ได้ไปรับจ้างก่อสร้าง

คือหลังจากที่มาออกรายการแล้วแล้วก็เจอสถานการณ์โควิดพอดี
ขายก็ไม่ดีแล้วก็เลยผันตัวเองไปรับจ้างก่อสร้างด้วย

หิ้วปูนเทปูนค่ะแบกไม้แบกเหล็ก
ไปทำมาแล้วเป็นยังไงมั่งเหนื่อยไหม?

โยนปูน หิ้วเทเพราะปูนกัด

บอกเหนื่อยแต่เห็นตังค์แล้วก็หายเหนื่อย
สนธยา เพลงที่สี่มูลค่า หกหมื่น บาท
คุณกุ้งร้อง

ขอสู้เพราะอยากเห็นลูกและสามีได้อยู่ดี

สู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
ก็นับว่าเป็นวันที่สามแล้ว

และน้องสาวคนเล็กนะครับ

ความรักของพี่เอเป็นไงบ้างกับพี่กุ้ง

เพราะผมคิดว่าไม่มีใครที่ว่า
จะรักผมนอกจากแม่เท่ากับเขาแล้วครับ

ในฐานะภรรยาคนหนึ่งที่เราวาดหวังไว้กับสามี
แต่ว่ามันไม่เป็นไปตามล็อกเนื่องด้วยปัญหาสุขภาพ
และเราเองที่จะต้องแบกรับภาระทั้งหมด
ความรักที่พี่กุ้งมีให้พี่เอมันมากขึ้นหรือน้อยลงพี่กุ้ง

ด้วยความที่เราเจอกันใหม่เขาร่างกายปกติ
ทำมาหากินได้เราก็รักเขาอยู่แล้ว
แต่มานะวันนี้เขาพิการ
เราก็ต้องยิ่งรักเขาให้มากกว่าเดิม
เพราะตัวเขาเองเขาก็มีความน้อยเนื้อต่ำใจมากพออยู่แล้วว่า
เขาเป็นอย่างนี้ไปที่ไหนใครเขาก็ไม่อยากรับ

กุ้งก็เลยต้องรักเขาให้มากกว่าเดิม
ท้อและความเหนื่อยไม่สามารถบรรทอนความรักของพี่กุ้งกับพี่เอได้เลยเหรอคะ

ไม่เคยมีแม้สักวันเดียว ที่กุ้งจะไม่อยากดูแลเขา

ตอนที่เขายังดีอยู่เขาก็ดูแลกุ้งดี
งานหนักงานเหนื่อยอะไรเขาก็จะทำแทนกุ้งทุกอย่าง
ก็จะไม่พยายามให้กุ้งทำอะไรที่มันหนักเกินที่ผู้หญิงจะทำ
แต่นะวันนี้กุ้งต้องมาทำแทนเขาทุกอย่าง

ความรู้สึกของกุ้งณวันนั้นและตอนนี้มันยังเหมือนเดิม

อยากให้เขาไม่อยากให้เขาท้อ
ไม่อยากให้เขาคิดว่าเขาเป็นคนไร้ค่า

ตะโกนให้สุดเสียงหน่อยไหมว่ารักกุ้ง

ก็ร้องไปแล้วสี่เพลงนะครับ
นักสู้ชีวิตของเราคุณกุ้งนะครับ

ใช้ตัวช่วยไปแล้วสองแผ่นป้ายด้วยกัน

วันนี้เรามาเริ่มกันที่เพลงที่ห้านะครับ
เพลงนี้มูลค่าแปดหมื่นบาท
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่ห้ามาเลยครับ

ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบ

เปอร์เซ็นต์นะฮะ เจ็ดสิบก็ยังใจชื้นหน่อยนึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ

ถ้าร้องผิดแม่หายไปเยอะฮะ

ฟังอินโทรไปแล้วเพลงนี้นะครับ
เพลงที่ห้าจะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้นะครับ

เหลืออีกหนึ่งแผ่นป้ายในเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้

ถามก่อนพี่กุ้งตอนแรกดูกังวลมากเลยพอได้ยินอินโทรเพลง
แล้วทำไมถึงตัดสินใจไม่ใช้ตัวช่วยคะเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่ามันเป็นเพลงที่วิทยุโทรทัศน์เปิดบ่อยเราก็ได้ยินแทบทุกวัน

พี่เอเขาก็ส่งสายตามาแบบให้พี่กุ้งใจเย็นใจเย็น
เพราะว่าอะไรถึงต้องบอกภรรยาตลอดเลยว่าให้ใจเย็น
คาใจลึกเพราะ ทุกเพลงมันมีค่ากับเรา
เช่นเดียวกันค่ะเนื้อทุกคำในรายการนี้ก็สำคัญมาก
เพราะฉะนั้นพี่กุ้งคะขอให้โชคดีกับเกมค่ะ
เอาละครับถ้าตัดสินใจแล้วก็เป็นสิทธิ์ของผู้แข่งขันนะครับ
เพลงที่ห้านะครับเพลงนี้มูลค่า แปดหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้าเพลง มาครับ
รักเธอข้างเดียวแถมยังเป็นชู้ทางใจ
รักเธอข้างเดียวไม่เห็นจะดี
ตรงไหน ตัดอกตัดใจไม่คิดแย่งแฟนใครหรอกนะ
อยากบอกว่ารัก รักเธอสักหมื่นพันครั้ง
สิ่งที่รับฟังมีเพียงท่านเทวดา
ก็อยากจะขอให้รักเธออยู่คู่ฟ้า
แต่หากวันไหนรักเธอไม่สมปรารถนา
บังเอิญเลิกราช่วยมาจ้องตาฉันที
ก็อยากจะขอเป็นคนถัดไป
ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้
กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี

โอกาสแลกใจ
ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน
ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป
จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่นใจ
จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหม
ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแลใจเธอ
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต